สไปเดอร์แมนต่างประเทศเขายิงใหญ่แต่สไปเดอร์แมนเมืองไทย
ยิงความห่วงใยสู่ทุกคน
นี่

โยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายมาใส่สะโพกโยกย้ายบ้านไทยโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายมาใส่สะโพกโยกย้ายบ้านไทยโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายมาใส่สะโพกโยกย้ายบ้านไทยโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายมาใส่สะโพกโยกย้ายบ้านไทย โอ้โหมินิฮาร์

ไหนห่อหมก

ออกมาปฏิบัติการอยู่แถวชุมชน
บ้านท่าคลองในเขตเทศบาลเมืองกระบี่ครับ
โดยทางเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองกระบี่นะ
เขาออกมาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคเชื้อ ไวรัสโคโรนาที่เป็นต้นต่อของโรคโควิด สิบเก้า
ซึ่งจุดสนใจที่ชาวบ้านเขาชอบมากก็คือไอ้สไปเดอร์แมนตัวนี้
มันมาสร้างสีสันให้กับชาวบ้านในชุมชน
นี่ก็พูดใส่ไมค์เลยนะบอกว่าพี่น้องเอ้ย ฟังทางนี้
เวลาล้างไม้ล้างมือต้องทำยังไงต้องใช้เวลาสักเท่าไหร่ยี่สิบ

และที่สำคัญคือต้องทำให้ร่างกายนั้นแข็งแรงเข้าไว้
ทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะ

ความห่วงใยของเจ้าสไปเดอร์แมนตัวนี้

แล้วนี่ก็มีทางด้านเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ก็คือคุณกีรติก้าวล้วนนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่
เขาก็มาด้วยในงานนี้แล้วก็บอกกับทีมข่าวของเราว่า
กิจกรรมที่จัดขึ้นเนี่ยนะครับเน้นให้ชาวบ้านในชุมชนได้ตระหนัก

โดยชาวบ้านควรจะหมั่นล้างมือเป็นประจำ
เพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้เข้าไปเป็นบุคคลกลุ่มเสี่ยง
ที่จะติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโรคโควิด สิบเก้า
ต้องขอปรบมือนะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่เนี่ย
เขาปฏิบัติการกันอย่างเต็มที่จริงนะนี่

ไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อต่างในพื้นที่ในชุมชนที่ยากจะเข้าถึง
แต่ก็ไปถึงที่จริงเลยนะครับ

มันเหมาะกับโซโลแกนของหนังเรื่องสไปเดอร์แมนจริงๆ
เพราะว่า พลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่

หลายภารกิจเลยนะคะ